ไม่มีใครคาดคิดว่านี่คือการวีดีโอคอร์
ครั้งสุดท้ายของน้องผู้หญิงคนนี้อายุ สิบสาม

สักพักหนึ่งกำลังวีดีโอคอลคุยกับเพื่อน
แล้วภาพตัดเห็นแต่พงหญ้า
เจออีกทีน้องกลายเป็นศพอยู่ในคลอง
พอคุณพ่อคุณแม่เห็นร่างของน้อง
รีบกระโดดเข้าไปตะกองกอดร่างของลูกสาวแล้วร้องไห้ครับ
ทั้งพ่อและแม่ของน้องผู้หญิงอายุ สิบสาม ขวบร้องไห้ใจจะขาดครับ
พ่อเนี่ยกระโดดลงไปในคลองนะไปอุ้มร่างของลูกขึ้นฝั่งครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำร่างขึ้นมา

ถนนสายทุ่งทองดงเจริญอำเภอทรายทองวัฒนาที่กำแพงเพชร

ตรงจุดนี้นะฮะ ระยะทางเนี่ยความยาวของคลองเนี่ยประมาณสัก คือห่าง ความลึกเนี่ยประมาณสามเมตร ค่ะ
แล้วก็ระยะทางยาวประมาณสักหนึ่งช่วงคันนาตรงที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเป็นนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งอายุสิบสาม
สภาพศพก็คือจมลงไปในน้ำแล้วก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
แม่ของน้องโพสต์เฟซบุ๊กตามหาลูกสาวหลังหายไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์
ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้สิบเก้าสิงหาลูกสาวบอกกับแม่ว่า
จะไปทำรายงานและกินหมูกระทะบ้านเพื่อนหมู่บ้านใกล้เคียงกัน
ออกไปสักพักก็ติดต่อไม่ได้ตามหาตลอดทั้งคืน
ไปแจ้งความที่โรงพักจนกระทั่งมาเจอเป็นศพ
สอบถามเพื่อนของน้องบอกว่าตอนที่น้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
ก็วีดีโอคอลคุยกับกลุ่มเพื่อนไปตลอดทาง
จู่ภาพในกลุ่มวีดีโอมันตัดไปและเห็นภาพมีแต่พงหญ้า
ก็ไม่รู้ว่าเกิดที่ไหนมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
โทรศัพท์ก็ดับไปครอบครัวช่วยกันตามหา
จนก่อนเที่ยงเนี่ยครับมีคนไปเจอศพ
บริเวณจุดนี้เป็นถนนและเป็นช่วงทางโค้งพอดี
แล้วก็มีร่องน้ำตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
มีรอยรถขับหลุดโค้งลงไปในร่องน้ำครับ
และสภาพศพกระโหลกศีรษะร้าวคอหัก
คาดว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็วีดีโอคอลคุยกับเพื่อนด้วย
หลุดโค้งจนกระทั่งเกิดเรื่องเศร้าในครั้งนี้นะครับ

ก็คิดว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุจากการระหว่างขับขี่
ก็เตรียมจะรับร่างไปบำเพ็ญกุศลแสดงความเสียใจด้วยนะครับ